เราอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ในการตั้งชื่อช้างค่ะ
และที่เห็นอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมโบราณของคนเลี้ยงช้างนะคะ
ชื่อพิธีกรรมว่าเสี่ยงกล้วยเสี่ยงอ้อยตั้งชื่อให้ช้างค่ะ
ตำบลท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ วัตถุประสงค์ก็คือว่า ครับ
ตั้งชื่อให้ช้างเลยช้างที่เกิดออกมาเนี่ยจะได้มีชื่อเป็นของตัวเอง
คนยังมีชื่อใช่ไหมแล้วก็ต้องมีช้างที่มีชื่อเหมือนกัน
คนโบราณเขาเชื่อกันแหละว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ

มนุษย์อย่างเราถ้าจะตั้งชื่อให้ช้างแบบสัตว์อื่นที่เลี้ยงไว้เนี่ยไม่ได้

ชนะ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณใจเย็นๆน้องใบตองคุณเอาชื่อผมไปตั้งเป็นชื่อช้างซะแล้ว
ยกตัวอย่างเฉยขออภัยแบบคิดไวไปหน่อย
คุณคิดในหัว ดังไปหน่อย ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละไม่ได้ง่ายเหมือนตั้งชื่อแบบคุณชนะอย่างนี้ไง
ก็ต้องมีการประกอบพิธีขึ้นมานะคะ
ซึ่งการจัดพิธีนี้แหละนะคะจะมีโอกาสให้ช้างได้เลือกชื่อที่ตัวเองชอบด้วยนะ

ก็คือเจ้าของเนี่ยเขาจะเขียนชื่อค่ะทั้งหมดเจ็ดชื่อด้วยกัน
จากนั้นนำชื่อไปติดที่ต้นกล้วยและต้นอ้อยจำนวนเจ็ดต้น
โดยหนึ่งต้นจะติดเพียงหนึ่งชื่อเท่านั้น
จากนั้นล่ะค่ะก็นำต้นกล้วยต้นอ้อยทั้งหมดไปให้ช้างเลือกไง
ช้างมันจะเลือกกินต้นไหนก็แล้วแต่มัน
และสุดท้ายเราก็มาดูว่าต้นที่มันเลือกเนี่ยแปะชื่อว่าอะไร
ไอ้ต้นนี้มันชื่อบัวงามนั่นเองนะคะ
สุดท้ายได้ชื่อนี้เป็นสิริมงคลให้กับช้างเชือกนี้ต่อไป
แล้วมีต้นไหนที่แปะชื่อว่าชนะบ้างไหม
ช้างยังไม่เลือกเลย ไม่อาจจะ ช้างชื่อชนะเหรอคะ
อาจจะมีแปะแต่ช้างเป็นตัวที่เลือกเอง
ถ้าอย่างนั้นคุณชนะคุณเข้าไปดูในติ๊กต๊อกนะ
ของคุณกระหนกกระหนกทิพย์เผื่อจะมีชื่อของคุณโผล่ไปที่นั่นบ้าง
ชื่ออะไรนะบัว บัวงาม บัวงาม